วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนวางแผนล่ะ
บางคนวางแผนเดินทางเข้ากรุงเทพ
บางคนวางแผนว่าอยากจะเดินทางไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงในการ
ในจังหวัดต่างในพื้นที่ต่างที่เขามีการจัดกิจกรรมกันขึ้น
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะคะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ฝนจะตกหรือเปล่าหรือว่าอากาศจะเป็นอย่างไร
ติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนันค่ะ
สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
อย่างที่คุณอรัชพรได้บอกนะครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว
หลายคนวางแผนท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่างทั่วประเทศไทยนะครับ
หลายคนบอกว่าตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเริ่มได้สัมผัสลมเย็นกันเย็นกันแล้ว
หลายคนก็เดินทางไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
คงจะไม่ผิดหวังเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นในหลายพื้นที่
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
สภาพอากาศภาพรวมหลังจากนี้เป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

ตอนนี้เองฝนทั่วไทยถึงแม้ว่าจะยังตกอยู่
แต่ว่าพื้นที่ที่ฝนตกนั้นค่อนข้างที่จะน้อยลง
แต่ก็มีหลายจุดละทีเดียวนะครับที่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
สังเกตว่าในบริเวณทางตอนบนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

มีกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นสีเหลืองก็คือกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานในพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนก็ยังหนาแน่นเช่นเดียวกัน
โดยฝนภาคเหนือนั้นเกิดจากกลุ่มฝนที่ค่อยเคลื่อนตัวมาจากบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
เลื่อนที่อย่างต่อเนื่องไปยังบริเวณฝั่งตะวันตก
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่จากฝั่งตะวันตกแล้วก็ออกไปสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไป
หลังจากนี้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะลดลงฝนบริเวณทางตอนบนก็จะลดลง
สิ่งที่เข้ามาเยือนก็คือความหนาวเย็นที่จะต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ
โดยปัจจัยหลักที่เข้ามาเยือนแล้วก็นำความหนาวเย็นมาให้ก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่
หอบเอาความเย็นแถวมองโกเลียแถวจีนตอนบนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
วันถึงสองวันเมืองไทยของเรานั้นก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นสุดในรอบสัปดาห์นี้
อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้ดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยนะครับสิบสามต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหกมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย
จะขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ก็จะทำให้ลักษณะความหนาวเย็นนั้นค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แต่ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ทีนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องระวังนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบสอง
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนนะครับ
อบเอากลุ่มฝนมาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นก็จะทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต้องระวังนะครับ
ตรวจสอบสภาพอากาศตรวจสอบข่าวเตือนภัยต่างในพื้นที่ด้วย

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นนั้นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่ภาคเหนือครับอากาศเย็นในตอนเช้า
รวมไปถึงมีหมอกด้วยนะครับใครที่จะเดินทางสัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่สถานการณ์ฝนยังมีอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ
ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณฝั่งตะวันตกของภาค
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตาก
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เก้า องศาถึง สิบสี่ องศาเซลเซียต
อุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก

โอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจน
อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์
ภาคตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
บริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร

วันนี้เยอะหน่อยครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
พัทธลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา

มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

โอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่

แล้วก็สตูนทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร

คลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ดังนั้นโอกาสการเกิดฝนในวันนี้กรุงเทพมหานคร
ลดลงอยู่ที่ประมาณ๑สี่สิบของพื้นที่
นั่นก็หมายความว่ายังคงมีโอกาสตกอยู่

เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสตกอยู่นะครับ

อากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับดังนั้น
ใครที่จะท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็ที่สำคัญครับใครที่
จะไปตามที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็คงต้องดูแล
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ